ที่เกิดขึ้นที่นครสวรรค์เมื่อวานนี้นะฮะ
ก็อดีตเคยเป็นเพื่อนรักกันผู้ชายสองคนนี้นะฮะ
แต่ด้วยเรื่องราวรักสามเศร้าเราสามคน
ทำให้เพื่อนรักกลายเป็นเพื่อนแค้น
แล้วท้ายที่สุดเกิดเหตุยิงกันคารถตักดิน
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้คุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์กันก่อน
นะฮะ ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่

เจ็บไหม

โดนยิงกี่นานยัง อะไรคะ โดนยิง
อะไรคะ
ครับ

ไม่ได้เอาลงไม่ได้เพราะ

พี่มียาดมมีไหม แต่คน
ผู้หญิงเจ็บ ได้ตามถูก

อาจจะหนีไปไม่ไกลไง สกัดจับ ชื่ออะไร
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเป็นคลิปตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไป
พยายามที่จะช่วยเหลือสองชีวิตที่อยู่ในรถบรรทุกนี้
เป็นผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงหนึ่งคนนะครับ
แล้วก็พบว่าผู้ชายซึ่งชื่อว่าโชคหรือว่าโชคชัยเสียชีวิตแล้วนะฮะ
ส่วนผู้หญิงเนี่ยนะครับผู้หญิงถูกยิงเข้าที่หน้าท้องได้รับบาดเจ็บ

ตำรวจสพภัยสาลีได้รับแจ้งเหตุยิงกันบริเวณบ่อดินหมู่ที่หนึ่งตำบลภัยสาลี
อำเภอภัยสาลีจังหวัดนครสวรรค์นะฮะ
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมกับกู้ภัยร่มไซ
ก็พบว่านายวัญชัยส้มโตอายุ สามสิบสี่ ปี
เสียชีวิตคารถบรรทุกสิบล้อบริเวณที่นั่งคนขับนะครับ
โดยมีบาดแผลถูกยิงสามแผลบริเวณแขนขวาหายปลาร้าขวา
แล้วก็ราวนมซ้ายจากคมกระสุนปืนขนาดเก้ามมนะครับ
ขณะที่ข้างคนขับมีนางสาวมะยุรีเขี้ยวเขตการอายุ สามสิบเก้า ปีนะครับ
ถูกกระสุนยิงเข้าที่หน้าท้องได้รับบาดเจ็บ
ก่อนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็ยังมีสติ
บอกชื่อผู้ก่อเหตุได้ก็คือนายโชคชัยสุขจิต
ที่ยิงเธอแล้วก็ยิงสามีนะครับ
ก่อนที่ผู้ก่อเหตุจะขับรถบรรทุกสิบล้อหลบหนีไปนะฮะ
ในที่เกิดเหตุมีลูกพี่ลูกน้องของผู้ตาย
ก็คือลูกพี่ลูกน้องของนายวัญชัยเนี่ยนะฮะ

บอกว่าเพิ่งจะโทรคุยกับนายวัญชัยกันเมื่อกี้นี่เอง
รวมถึงเห็นเหตุการณ์
แล้วก็ได้เล่านาทีที่เกิดเหตุให้ตำรวจได้ฟังนะฮะ

จะเป็นญาติพี่น้องกัน

ใช่ค่ะ
มาจากครอบครัว
เพราะว่า

เดินมายิงหรือว่าขับรถมายิงครับ

สิบล้อเหมือนกันสิบล้อเหมือนกันสิบล้อเหมือนกันเพราะว่าถมดินที่เดียวกัน แต่คันนี้เที่ยวแรก แต่คัน
ที่มายิงอะ เที่ยวถ้ามาขึ้นดินใหม่ก็เป็นเที่ยวที่สี่เพราะไปทิ้งแล้วสามเที่ยว เที่ยวแรก แต่คนนี้เที่ยวแรก

ครั้งแรกเลย
ตรงนั้นก็มีคนเห็นเหตุการณ์อยู่หลายคนนะครับ

ขับรถบรรทุกมารับจ้างในการตักหน้าดิน
ในการขนดินขึ้นจากบ่อดิน
ที่หลังอบตภัยสาลีจุดนี้เป็นวันแรก
โดยมีนางสาวมะยุรีนั่งมาด้วยกัน
พอขับขึ้นมาก็พบกับรถบรรทุกของนายโชคชัยมือปืนนะครับ

เพื่อมาตักหน้าดินเหมือนกันนะครับ
รถของนายโชคชัยมือปืนเนี่ย

แล้วก็ลงไปเจรจาพูดคุยกับนายวัญชัย

ชักปืนกระหน่ำยิงคนที่อยู่ในรถทั้งคู่
ก็คือยิงทั้งนายวัญชัยแล้วก็นางสาวมะยุรี
จากนั้นผู้ก่อเหตุคือนายโชคชัยนะครับ
ก็รีบขับรถสิบล้อเนี่ย

เราสามคนจนเกิดความแค้นจากเพื่อนรักกลายเป็นเพื่อนแค้นนะครับ
ระบุว่าจากข้อมูลเบื้องต้น

ของนางสาวมะยุรี

หันมาคบหากับนายวัญชัยผู้ตายในช่วงสองปีหลัง
ซึ่งนายโชคชัยกับนายวัญชัยก่อนหน้านั้นเป็นเพื่อนกัน
พอนายโชคชัยรู้ว่านายวัญชัยมาคบหากับอดีตภรรยาของเขา
เขายังหึงไงคุณเขายังหึงหวงตลอดนะฮะ
จนกระทั่งช่วงเช้าของเมื่อวานนี้ปรากฏว่าทั้งคู่มาเจอกันจะ
ณจุดเกิดเหตุครับนายโชคชัยซึ่งมีอารมณ์หึงอยู่แล้ว
แล้วก็โกรธแค้นเพื่อนเก่าอยู่แล้วก็เลยมาพูดคุยเจรจาตกลงกันไม่ได้
ก็กระหน่ำยิงจนนายวัญชัยนั้นเสียชีวิตนะครับ
ขณะที่ตำรวจชุดสืบสวนได้ติดตามไปพบกับรถบรรทุกของผู้ก่อเหตุ
ขับหลบหนีไปแล้วนะฮะโดยจอดอยู่ที่พื้นที่บ้านสำโรง
ตำบลวังคอยอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุบ่อดินประมาณ สิบห้า กิโลเมตร
โดยผู้ก่อเหตุได้นำรถสิบล้อมาจอดไว้ที่บ้านหลังหนึ่ง
ซึ่งเป็นบ้านญาติเป็นญาติทางพ่อของผู้ก่อเหตุนะฮะ
เจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้นบนรถพบถุงย่ามมีกระสุนปืนจำนวนหนึ่งกล่อง
ขนาดเก้ามมจำนวนห้าสิบนัดแล้วก็มีแมกกาซีนเปล่า
ปืนกล็อกอีกหนึ่งแมกกาซีนนะครับ ทีนี้ชาวบ้าน ที่ผู้ก่อเหตุเนี่ย
ขับรถสิบล้อมาจอดหน้าบ้านนะฮะก็คือนางอำนวยทองคำ
เล่าให้ฟังบอกว่าตัวเธอเองนั่งอยู่หน้าบ้านตอนประมาณบ่ายโมงเมื่อวานนี้
ก็มีคนขับรถสิบล้อมาขอจอดที่บ้านโดยบอกว่าเป็นลูกของญาติญาติกัน
ทีนี้ครับนางอำนวยก็เลยยอมให้จอดฮะโดยไม่รู้ว่าเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมาก่อนนะคุณ
ไม่รู้ว่าคนขับไปยิงคนมาก่อนนะฮะจากนั้นบนรถก็มีชายสองคนลงมา
แล้วก็เดินหายไปบนถนนทิศเหนือของหมู่บ้าน ทีนี้นางอำนวยบอกว่าตกใจมาก
เมื่อตำรวจมาที่บ้านและบอกว่าคนขับรถไปก่อเหตุฆ่าคนตายมานะครับ
อำนวยบอกโอ้โหกลัวเหลือเกินเมื่อคืนอยู่กับรถคันนี้ทั้งคืน
ก็ภาวนาให้ตำรวจเนี่ยจับตัวผู้ก่อเหตุให้ได้นะครับทีนี้ตำรวจต้องใช้ความระมัดระวัง
ในการตามไล่ล่าเลยฮะเพราะคาดว่าคนร้ายยังมีอาวุธปืนติดตัวไปด้วยนะครับ
ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะฮะผู้สิทธิ์ข่าวก็เดินทางไปที่วัดหนองยอ
อำเภอภัยสาลีจังหวัดนครสวรรค์นะครับญาติของผู้เสียชีวิตกำลังเตรียมจัดสถานที่
เพื่อเตรียมรับศพของนายวัญชัยนะฮะที่ศพนี้อยู่ระหว่างการผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์
โดยนางอำพรแสนองค์อาจอดีตแม่ยายของผู้เสียชีวิตบอกว่าเหตุผลที่จัดพิธีชาปนกิจให้ผู้เสียชีวิต
ทั้งที่ไม่ใช่เป็นคนในหมู่บ้านเพราะรู้สึกสงสารหลานทั้งสองคนที่เกิดกับนายวัญชัย
ซึ่งตัวเธอเองเนี่ยเลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็ก ถึงแม้ว่านายวัญชัยเนี่ยจะเลิกรากับลูกสาวของเธอแล้วก็ตามนะครับ
ที่ผ่านมาก็ถือว่าอโหสิกรรมให้กันและกันไม่ติดค้างคาใจและยืนยันจะเลี้ยงดูแล้วก็ส่งเสียหลานอีกสองคนให้ดีที่สุดนะครับ
ซึ่งจริงเรื่องนี้นะคุณถ้าไล่เลี่ยงกันไปแล้วเนี่ยมันไม่เพียงแค่เป็นรักสามเศร้านะ
แต่จริงเป็นรักสี่เศร้าเลยแหละรักสี่เศร้าเลย
แต่ละคนแต่ละคนก็เลิกลากับอีกคนนึงแล้วก็มาคบหาอีกคนนึง
มันก็เป็นวังน้ำวนอยู่ตรงนี้นะฮะ
ส่วนความคืบหน้าในการติดตามตัวคนร้ายนะครับมีข้อมูลว่าผู้ก่อเหตุเนี่ย
หลบหนีออกจากพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ไปแล้วตั้งแต่ช่วงค่ำวานนี้นะครับ
ทางตำรวจของนครสวรรค์เองก็จะได้มีการประสานกับตำรวจในพื้นที่อื่น
ในการตามไล่ล่าตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้นะครับ